ที่จังหวัดนครพนมเชิญชวนท่องเที่ยวในวันหยุดยาวพักผ่อนที่หมู่บ้านโฮมสเตย์ในพื้นที่ตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมในพื้นที่รวม สิบสี่ หมู่บ้าน
ซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นเรื่องวัฒนธรรม ประเพณีโบราณที่น่าศึกษาเที่ยวชม
โดยมีพื้นฐานเป็นชนเผ่าไทยกวนที่ก่อตั้งรากฐานมานานกว่าร้อยปี
ไฮไลท์นักท่องเที่ยวจะได้ศึกษาเที่ยวชมหัตถกรรมตีมีดที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
เริ่มจากการตีมีดพระที่ใช้ในครัวเรือนแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ยกระดับเป็นมีดพระสนามสวยงาม
ส่งขายในกลุ่มผู้นิยมมีดพระสวยงามเพิ่มมูลค่าเล่มละประมาณ พัน ถึง สองพัน บาท
สร้างรายได้รวมปีละหลายสิบล้านบาททำให้มีรายได้เงินหมุนเวียนสะพัดในชุมชน
ยังมีบริการล่องแพชมธรรมชาติความสวยงามความสวยงามของลำห้วยบางพวกลำน้ำสาขาแม่น้ำโขง
พร้อมมีบริการนวดสปาสมุนไพรควบคู่กับการล่องแพให้ประชาชนนั้นได้ท่องเที่ยวผ่อนคลาย
รักษาสุขภาพด้วยการนวดสปาสมุนไพรและชมธรรมชาติความสวยงามซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ